มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ
คุณผู้ชมซ้ำแล้วซ้ำเล่าและช่วงนี้เกิดถี่เหลือเกินนะคะ
คือมีผู้ปกครองของนักศึกษาชั้นปีที่๑
มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่อำเภอสามชุกสุพรรณบุรี
มาร้องกับสื่อบอกว่าลูกสาวของเธอไปเรียนชั้นปีที่๑
ตอนแรกรุ่นพี่ก็ดูแลดีนี่แหละค่ะ
แต่ตอนหลังกลายเป็นว่าลูกสาวทำไมเริ่มเงียบ
ก็พยายามที่จะเค้นถามว่าเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นตอนแรกก็ไม่ยอมบอกสุดท้ายยอมเล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าโดนรุ่นพี่ที่คณะทำร้ายร่างกาย
บริเวณขาอ่อนเขียวช้ำเป็นวงกว้าง
ทีนี้ผู้ปกครองพอเปิดดูโอ้โหเท่านั้นแหละค่ะตกใจ
ร้องไห้เลยนะคะน้ำตาไหลนองแก้มเลยนะคะ
เพราะอะไรเพราะคุณแม่ท่านนี้บอกว่า
เลี้ยงลูกมาไม่เคยตีนะที่ผ่านมาอบรมสั่งสอนลูก
ด้วยเหตุด้วยผลตลอดไม่เคยลงไม้ลงมือ
พอมาเจอกิจกรรมรับน้องแบบนี้รับไม่ได้
ลูกเล่าต่อนะคะบอกว่ามีการข่มขู่ด้วย
บอกว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร
ให้เหตุผลบอกว่าที่ทำแบบนี้เนี่ย
เป็นการสารสัมพันธ์อันดีระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง
ฝึกความอดทนฝึกความแข็งแกร่ง

ก็เลยบอกว่าอยากให้ทางมหาวิทยาลัยเนี่ย
ดำเนินการให้ถึงที่สุด
และเดี๋ยวจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับรุ่นพี่
กระทำลูกสาวของคุณแม่ด้วย

บอกว่าช่วงแรกรุ่นพี่ก็ดีนะ

เริ่มมีการให้รวมตัวก็คือมีกิจกรรมรวมตัวถูกไหม

หรือไม่มาก็จะโดนลงโทษ

จากนั้นพวกรุ่นพี่ก็สั่งให้รุ่น
กลิ้งไปตามพื้นเอาน้ำราดและปล่อยให้ยุงกัด
บางคนแพ้ยุงเป็นผื่นเลยนะคะ
แล้วช่วงนี้เนี่ยไข้เลือดออกระบาดด้วยโหดร้ายมาก
ไม่จบค่ะจากนั้นรุ่นพี่ตะโกนเสียงดัง
พูดจารักษณะข่มขู่หยาบคายลงมือเตะทำร้ายร่างกาย
ผู้หญิงเตะผู้หญิงผู้ชายเตะผู้ชาย
ตอนที่โดนเนี่ยน้องเล่าให้ฟังบอกว่าตกใจมาก
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงเพราะว่าเพื่อนเนี่ยก็โดนด้วย
หากไม่ไปเพื่อนก็ต้องโดนแทนเอาไงก็ต้องไปถูกไหม
พอเราไม่ไปเนี่ยนะรุ่นพี่ก็บอกว่าเดี๋ยวให้ออกจากระบบ
รับน้องแบบนี้รุ่นพี่ก็ขู่ขู่จนเกิดความหวัดกลัวตอน
สภาพจิตใจย่ำแย่เพราะว่าถูกกดดัน
กลัวว่าถ้าเกิดว่ากลับหอพัก
ตีหนึ่งตีสองพอเช้าขึ้นมาเนี่ยให้ทำความสะอาดแต่เช้าเลยอะ
แทนที่จะได้พักผ่อนให้ทำความสะอาดแต่เช้า

เพราะว่ากลางวันทำกิจกรรมรับน้องนอนก็ดึก
ตีหนึ่งตีสองมาเรียกทำกิจกรรมเอา

เพราะถูกรุ่นพี่ข่มขู่แบบนี้ไปกดดันเรื่องของสภาพจิตใจ
ตอนนี้กำลังปรึกษาหารือกับผู้ปกครองว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไร
ผู้ปกครองของน้องเนี่ย บอกว่าตอนนี้รับตัวน้องกลับไปอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดแล้วนะคะ
เพราะเนื่องจากว่าถูกรุ่นพี่คมคู่กลัวเรื่องของความปลอดภัย
เอาล่ะเจ้าหน้าที่ในพื้นที่สถานศึกษาที่น้องเรียนอยู่เนี่ยนะคะ
ดูข่าวเราแล้วท่านจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
เพราะว่าไม่ฉะนั้นแล้วเราก็จะตามให้ถึงที่สุดนะ
ใช่ เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ
แล้วถือว่าคือเป็นพิธีกรรมที่มันดูล้าสมัยไปแล้วนะ